รถรถรถ
รถรถ

เยอะเยอะล้มแล้วล้มแล้ว ที่ผมมาตัดนะฮะ

มันมีคนอะมาขโมยตัดใช่ไหม อ่า
ทีเนี้ยเขาเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงเนี้ยเขากลัวว่าจะมีคนมาเล่นกีฬา

คนตายแล้วจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นอีก
มีอะไรเลย เพราะก็ได้ข่าวว่ามีคนเชิญวิญญาณไปแล้ว
พวกที่มันคิดว่ามันฝันผมว่ามันหลอนไปเอง
คือเห็นเพื่อนคุยว่าฝันนู่นฝันนี่ผมว่าเพ้อเจ้อ

สรุปวิญญาณคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามอะไรไม่มีเลย

คือถ้ามันมีผีอะอะมีตังค์ด้วยเนี่ย อะ ใครเอาตำขี้หนูมานะให้นักข่าวไป อืม อืม อืม นะย้ำนะ ต้นไม้ไม่ต้องการ

ครับ เขาต้องการผุยนะฮะ เข้าใจสมัยนะฮะ
ผมคิดว่า คนที่มาตัดต้นไม้เนี่ย
ใครครับเสียผลประโยชน์
คนนั้นเหรอครับ คิดว่าใครครับ
ผมคิดว่าใครครับที่มีผลประโยชน์กับต้นไม้ต้นเนี้ย ถ้าต้นไม้ต้นนี้ยังอยู่อะ เขาอยู่ลำบากแล้วใครครับ คิด หรือผมเคยออยออกทีวีช่องหนึ่ง
ผมเสนอกับเขาว่า ให้ย้ายต้นไม้ตัวเนี้ยไปปลูกไว้ในทำเนียบ หรืออาจจะเป็นคนในทำเนียบส่งคนมาตัด
อันนั้นแค่คิดนะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะ มันเฮี้ยน แล้วต้นว่าต้นเนี้ย ผมบอกเลยว่า มึงขึ้นไม่ดูที่
ถ้ามึงขึ้นที่ในทำเนียบนะ มึงสุดยอดเลยมึงอะ มึงเสือกมาขึ้นกลางทุ่งเสือกโง่แค่นี้แหละการให้เตะก่อนแล้ว เจอแต่
ใช่ไหม ไม่มีเลย ใช่ไหม
แต่อย่างว่าครับ คนมาลือไอ้ปากต่อปากเนี่ย
ที่บอกแล้ว ปากคนมันน่ากลัว
เพราะทุกอย่างอะมันสามารถแต่งเรื่องราวจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
จากสิ่งไม่ดี กลายเป็นสิ่งดี
แต่ทุกวันนี้จากสิ่งที่ชั่วร้ายงั้นมาแต่งว่ามันคือสิ่งดี
เข้าใจไหม ก็เหมือนต้นเนี่ยมันเพ้อเจ้อไปเรื่อยอะ
เก็บเอาไปฝันฝันหาเหวแล้วก็ไม่นักหนาไม่รู้ แล้วถ้าขอโทษนะ
ถ้าต้นไม้ตัวเนี้ยมันเกิดจากฝีมือคนต่างด้าวเนี่ย
ผมถือว่าเลวที่สุดเลย เพราะคนไทยอะ
เขายังไม่ทำร้ายวัด ของประเทศเขาเลยอะ
แล้วคุณมาอยู่กินณประเทศนี้แล้วคุณมาทำลายต้นไม้เนี่ย
ผมว่ามันใช่เหรอ แล้วต้นไม้เนี่ยมันไปฆ่า
หัวโคตรพ่อโคตรแม่กูเหรอมาอยู่มากับที่อะ
มันไม่ได้เหาะไปอยู่หน้าประตูคุณเนี่ยแล้วคุณมาผูกคอตายกันอะ
คุณก็ลือกันมาต่างๆนานาผมมาเพื่อพิสูจน์อะ
แต่ที่ต้องตัดก็เห็นแล้วว่ามันโดนคนตัด
เขาตั้งใจเจตนาให้มันขาดนั่นแหละ แต่เลื่อยมันเข้าไม่ถึง
ซึ่งถ้าเข้าถึงมันต้องใช้เวลานานก็กลัวคนแถวนี้จะเห็น
เนี่ยเรื่องราวเป็นแบบนี้ฮะ แต่จากการสัมผัสอะไรวิญญาณอะไรไม่มี confirm
สัมผัสแต่สิ่งที่มันสกปรกแมงวันมาเยอะ แค่นั้นแหละเหม็น
สัมผัสได้กลิ่นเหมือนกันแต่กลิ่นไก่เน่ามั้งฮะ
สองวันแล้ว กับผลไม้เน่าสัมผัสได้แค่นี้แหละ
แต่สัมผัสผีตั้งตัวไม่เจอเลย กล่าวว่าถ้าเจอผีตัวนั้นปั๊บจะบอกว่า
มึงไปตบกระบาลอีกคนที่มาตัดทีดิ ใช่ไหมนี่มันไม่เจอ
ไม่รู้จะบอกยังไงไงหรือไม่ได้มีการจุดธูปจุดเทียน
ทำพิธี ทำพิธีแค่ติดเครื่องติดรถตัดแม่งเลย
นายอยากจะฝากทุกคนว่า คนมันจะตายอย่าไปโทษคนอื่นเลยโทษตัวเองเถอะ
นะไม่ใช่ว่าตายที่ต้นไม้โทษต้นไม้ ถ้าต่อไปอะ เอ่อ มัน

ใช่ป่ะแม่งตายตรงไหนโทษตรงนั้นอะ

นะเคสเนี้ยผมไม่อยากให้เป็นตัวอย่างเลยว่า
ผูกคอที่ต้นไม้เสร็จต้องตัดต้นไม้ทิ้ง ขอโทษ
ถ้ามึงยิงกันตายในบ้านมึงต้องทุบบ้านมึงทิ้งไหมน่ะ

เข้าใจว่าต้นไม้ตัวเนี้ยมันขึ้นผิดที่
ถ้าต้นไม้ตัวเนี้ยมันขึ้นที่ทำเนียบอะ
มึงเกิดใหม่มึงไปบอกนกให้ไปขี้แต่ตรงนู้น

ให้มันเข้าไปก่อนกำลังสัมภาษณ์มันอยู่

หนึ่งอย่างซีกไม้ที่ฟันปากปลาฉลามเนี่ย
เอา โคตรเดี๋ยวโคตรโดนคน
แต่ที่ดานลูกเยอะจริงเนี่ย ไปหาที่ใหม่เลยไป เออ ไป ไปกลับ